กลับมาในช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปที่ลำปางกันหน่อยนะคะ
คนที่ผ่านในเส้นถนนสายลำปางงาว
สี่แยกป่าขามที่อำเภอเมืองเนี่ย

ปรากฏว่าเขาพบซากของชิ้นส่วนมนุษย์นะคะ
กระจัดกระจายเกลื่อนบนถนนเลยค่ะ

คือเขาคาดว่านะคะอาจจะโดนรถชนแล้วลากครูดมา
ชิ้นส่วนของมนุษย์ก็เลยหลุดกระจัดกระจายอยู่บนถนนนี่แหละค่ะ
ก็ต้องเรียกตำรวจมาเพื่อที่จะตรวจสอบเลยนะคะ
ตำรวจต้องดูกล้องวงจรปิดเลยค่ะว่ามาจากไหนแล้วเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ถึงได้มีชิ้นส่วนมนุษย์เกลื่อนถนนแบบนี้นะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์ตอนสองทุ่มครึ่งของเมื่อวานนะคะ
ตำรวจสภเมืองลำปางได้รับแจ้งบอกมีศพถูกรถทับร่างแหลกเหลวเลยนะคะ
ที่ถนนสายลำปางงาวสี่แยกป่าขามก็ไปที่เกิดเหตุค่ะ
ถนนเส้นนี้เนี่ยพบเศษชิ้นส่วนมนุษย์ขาด้านขวาตกอยู่ที่พื้นถนน
แล้วมีรอยรถลากศพครูดยาวเลยนะคะห่างไปอีกร้อยเมตร
ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามศาลเจ้าพ่อทิพย์ช้างก็ยังพบเศษชิ้นส่วนศีรษะลำตัว แขนข้าง โอ้โห
คือกระจายอะ กระจายยาวตามเส้นถนนเลยนะคะแล้วก็ที่ข้อมือด้านซ้ายเนี่ย มีศีรษะด้วย
เขาบอกมีการผูกสายสินเอาไว้ด้วยอันนี้กู้ภัยเขาก็เร่งเก็บชิ้นส่วนส่งชนะสูตรนะคะ
แต่ผู้เห็นเหตุการณ์เขาเล่าอย่างนี้ค่ะเขาบอกว่าตอนที่เขาขี่รถกลับบ้านเนี่ย
เขาเห็นรถพ่วงยี่สิบสี่ล้อขับผ่านหน้าไปแล้วเขาสังเกตเห็นว่ามีซากบางอย่างติดอยู่ที่ล้อรถพ่วงด้านหลัง
ครับ แล้วมีรอยเลือดไหลเป็นทางยาวคาดว่าคือชนแล้วน่าจะลากมาไกลพอสมควร
อันนี้คือผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังนะคะ
จนกระทั่งช่วงเช้าค่ะคุณผู้ชม
พอเช้าผู้สื่อข่าวก็ลงไปในที่เกิดเหตุ
แต่เขาก็ทำความสะอาดถนนอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ

ก็ไปดูความคืบหน้าของคดี

ยังไม่ทราบเลยนะคะตอนนี้ว่าผู้เสียชีวิตเป็นใคร
รู้แต่ว่าเป็นผู้ชายไทยสูงอายุสูงอายุ

ตอนนี้ตำรวจกำลังไล่เก็บภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วเจอรถต้องสงสัยเป็นรถยี่สิบสองล้อค่ะ
เหมือนกับที่ผู้เห็นเหตุการณ์เขาบอก
เป็นรถยี่สิบสองล้อของบริษัทแห่งหนึ่งในเชียงราย
ก็ประสานเจ้าของบริษัทและคนขับได้แล้ว
เดี๋ยวคนขับจะเข้ามาแสดงความบริสุทธิ์ใจ

เพราะฉะนั้นในส่วนของผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ถ้าหากว่าใครสงสัยว่าผู้เสียชีวิตอาจจะเป็นญาติ
ตอนนี้เบื้องต้นขอให้ติดต่อพนักงานสอบสวนสภ.เมืองลำปางนะคะ
เดี๋ยวก็จะได้ค่อยสืบกันต่อไปนะคะ
แล้วก็สอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงกันต่อไปนะคะ
เป็นชายไทยสูงอายุใส่เสื้อลายดอกสีเข้มนะคะ เนี่ยค่ะที่พบเป็นชิ้นส่วนอยู่บนถนนนี่แหละค่ะ อืม